เรื่องการเรียนนี่อยู่กับเราตลอดเวลาเลยนะคะ
โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีที่ต้องคอยอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆ วัน
คลาสวิชาแนะแนวกันดีไหมพีชชี่ อิอิ งั้นเราไปทำความรู้จักโรงเรียนกำเนิดวิทย์กับสถาบันวิทยสิริเมธี
ที่กลุ่มปตทเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญ
ด้านการยกระดับการสอนและการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศไทย

เป็นโรงเรียนที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ
เพื่อจัดการศึกษาให้กับนักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษ
ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในลักษณะโรงเรียนประจำ
ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักในการจัดการเรียนการสอน
โดยมีเป้าหมายให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ
ในระดับเดียวกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของนานาชาติ
ยกมาแค่ข้อมูลของนักเรียนรุ่นแรกของที่นี่
ก็มีเรื่องให้ว้าวแล้วล่ะค่ะ
ใช่เลยละหลิเพราะว่านักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียนกำเนิดวิทย์นะ
ได้รับทุนการศึกษาต่อทั้งในและต่างประเทศ
ด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ สี่สิบห้า ทุนเลย
รวมถึงงานวิจัยยังได้รับการคัดเลือก
ให้ไปนำเสนอในที่ประชุมระดับนานาชาติมากกว่า ยี่สิบ เรื่องเลยล่ะ
ในงานนี้นะมีตัวแทนประเทศไทย ห้า คนที่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน
และ สาม คนเป็นตัวแทนจากโรงเรียนกำเนิดวิทย์
ที่สำคัญตัวแทนประเทศไทยได้รับเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย
และจากผลงานบางส่วนของนักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์
ทำให้เราได้รู้จักโรงเรียนที่เน้นการพัฒนาการศึกษา
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งสถาบันที่เราจะมาทำความรู้จักในวันนี้

สถาบันเปิดสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก
โดยดำเนินการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด
มีเป้าหมายผลิตบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับโลก
สถาบันวิทยาสิริเมธี ตั้งอยู่ในพื้นที่วังจันทร์วันเล ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง
ปัจจุบันมีนักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกรวมจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน
เปิดสอนในสี่สำนักวิชาได้แก่
สำนักวิชาวิทยาการโมเลกุล เอ็ม เอส อี สำนักวิชาวิทยาการพลังงาน
สำนักวิชาวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมชีวโมเลกุล
วิสเทคได้รับการจัดลำดับใน Nature Index Ranking เป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย
และเป็นอันดับสามในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนทางด้านสาขาเค
หูริจัดเต็มมาขนาดนี้
พีชชี่ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับรางวัลของสถาบันนี้มาเหมือนกันนะ

เริ่มกันที่รางวัลเมธีวิทย์วิจัยอาวุโส
และรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ
จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.
รางวัลผลงานวิจัยดีเด่น
และรางวัลสิ่งประดิษฐ์ดีเด่น
จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช.
รางวัลโครงการทุนนักวิจัยแกนนำ สองพันห้า
จากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช.
และอีกหลายๆรางวัลเกี่ยวกับการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
หลีขอเสริมข้อมูลที่คนเจอมาว่า
สถาบันวิทยาสิริเมธี มีแนวคิดที่จะสร้างวังจันทร์วันเล
ที่จะพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์
เพื่อสร้างและผลักดันให้เกิดการเชื่อมโยงของการศึกษากับธุรกิจเข้าด้วยกัน
เรียกว่าเป็นแนวคิดของสถาบันที่ล้ำหน้ามากๆเลยแหละลิ
หลีเชื่อว่าจะมีนักคิดนักวิจัยรุ่นใหม่ๆ จากสถาบันนี้
ได้ออกมาสร้างผลงานดีให้กับประเทศแน่นอน
แน่นอนละเพราะว่านี่เป็นสถาบันการศึกษาของคนไทย
ที่กลุ่มปตทร่วมพัฒนามาตลอด สี่สิบ ปี